นครบาลดินแดงก็จับกลุ่มนะครับสองโชเฟอร์แท็กซี่ที่เป็นภัยสังคม
เขาขึ้นหน้าหนึ่งแบบนี้เลยบอกว่าจับแท็กซี่โจรชิงทรัพย์ถี่ยิบ
เน้นเหยื่อเมาอีกคันก็หื่นจัดผู้โดยสารสาวถูกหิ้วขยี้กามนี่
ก็มีการขึ้นภาพและบรรยายใต้ภาพว่าเป็นภัยสังคมนะครับ
นี่แหละนายจีรวัตรสิงห์โสดานะเสื้อยืดคอกลมสีขาวนี้
ก็ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ต้องบอกว่าพฤติกรรมนี้เป็นพฤติกรรมที่เรียกว่าเป็นภัยต่อสังคมอย่างมาก
เพราะว่าก่อเหตุข่มขืนผู้โดยสารหญิงที่มีอาการเมาสุราเรียกให้ไปส่ง
ว่าจะกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย ดันโดนข่มขืนซะได้นะครับ
ส่วนอีกรายหนึ่งก็เป็นเหตุชิงทรัพย์ผู้โดยสารขณะเรียกรถแล้วก็หลบหนีไป
ตำรวจนครบาลนะฮะแถลงจับกุมนายจิรวัตรสิงห์โสดาอายุ สามสิบหก ปี
เป็นคนขับรถแท็กซี่สีชมพูคาดน้ำเงิน
หมายเลขทะเบียนททหารสบฤษีแปดหกหกสี่ กรุงเทพมหานคร
คุ้นไหมฮะ ใครเคยใช้บริการอาจจะนึกออกนะฮะ
ผู้ต้องหาในคดีชิงทรัพย์เวลากลางคืนโดยใช้กำลังประทุษร้าย
แล้วก็ใช้บัตรเครดิตอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบ
หลังจากเมื่อวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมานะครับ
ผู้ต้องหาได้ก่อเหตุชิงทรัพย์ นางสาว สุภาวดีประสบโชคเออหนึ่งสองสาม
ผู้เสียหายขณะเรียกรถแท็กซี่เพื่อไปส่ง
ยังที่พักในซอยบุญชูศรีถนนดินแดง
ก่อนจะผลักออกจากรถแล้วก็ชิงทรัพย์เป็นเงินสดประมาณ ห้าพัน บาท
สร้อยเงิน มีแหวน แล้วก็มีกระเป๋าใส่เงิน

จนกระทั่งต่อมาเนี่ยผู้ต้องหาได้นำบัตรเครดิต
ไปจ่ายค่าน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันย่านบางแค
ชุดสืบสวนตำรวจนครบาลดินแดงก็เลยได้ทราบเลย
ติดตามจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพัก
ผู้ต้องหาสารภาพนะครับว่าได้ก่อเหตุชิงทรัพย์โดยสาร
ทั้งชาวไทยและต่างชาติมาแล้ว เก้า ครั้งด้วยกัน
ฟังเสียงนายจิรวัตรกันหน่อยครับ
ก็เตือนผู้โดยสารทุกท่านเวลาขึ้นรถ
ก็สำรวจเข้าของก่อนลงจากรถแล้วก็
พยายามให้เพื่อนดูหมายเลขทะเบียนรถ
แล้วก็บัตรติดหน้ารถตรงข้างหน้าฝั่งซ้ายครับ

แล้วก็ เวลามีการกินเหล้าหรือว่าสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กัน

ถึงจะไม่ใช่ผมแต่ว่าคันอื่นอาจจะมีครับ
ผมขอให้ผู้โดยสารทุกท่านจงระวังตัวนะครับ

แต่ผมขอสัญญาว่าออกไปออกมาจากเรือนจำผมเป็นคนดีครับ
คุณสืบสกุลคุณรัชพรว่าไหมฮะ
ผู้ต้องหารายนี้หล่อนะครับ
แถลงนี่โอ้แถลงก็ดูดีเลยทีเดียวบอกว่า
ระวังอย่างนั้นระวังอย่างนี้นะฮะ

ก็เป็นชิงทรัพย์อย่างเดียวไม่ได้ข่มขืน

ตำรวจจับกุมตัวนายอาคมชินดาอายุ สามสิบสาม ปี
ขณะที่ผู้เสียหายนี่เขาเรียกไปส่งที่พัก
ก่อนพาเข้าโรงแรมแห่งหนึ่งและข่มขืน
ด้านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร
รักษาการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็กล่าวแบบนี้ฮะ
ยังมีผู้เสียหายอีกหลายรายที่ยังไม่ได้เข้ามาร้องทุกข์และชี้ตัวผู้ต้องหา
ซึ่งสามารถมาได้จนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้นะฮะ
วันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคมมาได้ก่อนเที่ยง
ก่อนนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขัง
พร้อมเตือนประชาชนผู้ใช้รถแท็กซี่ให้ระมัดระวังตัว
แล้วก็สังเกตพฤติกรรมคนขับ โดยใช้เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นอุทาหรณ์แล้วครับ
วงการแท็กซี่ช่วงนี้ก็นะฮะต้องบอกว่าผู้โดยสารก็ชักจะเบื่อเบื่อละ
เรียกแล้วไม่จอดบ้างไม่ไปบ้างส่งแก๊สส่งรถบ้าง
ล่าสุดนี่มีเพื่อนร่วมอาชีพนะครับมาหักหลังกันแบบนี้
ก็เป็นเรื่องที่ต้องมีการพูดคุยกันต่อไปนะครับ